ขณะที่การแข่งขัน สาม รายการใหญ่ครับในกีฬาแบดมินตันที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ
กับการแข่งขันรายการซุปเปอร์หนึ่งพันนะครับ
รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สาม รายการนะครับในวงการแบดมินตันจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับคุณหญิงปัธมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตัน
ก็ได้เปิดเผยถึงมาตรการจัดการแข่งขันแบดมินตันสามรายการใหญ่ในประเทศไทย
ซึ่งไทยจะจัดขึ้นสามรายการเรียงลำดับดังนี้นะครับ
โดยกล่าวว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่เข้มงวดนะครับ
นอกเหนือจากการฝึกซ้อมและการแข่งขันเท่านั้น รวมไปถึงไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกมาเข้าชมการฝึกซ้อม
ตัวของนักกีฬาก็จะต้องขึ้นรถที่จัดไว้ให้และนั่งในที่จัดไว้เท่านั้นครับ
รวมถึงห้องพักนักกีฬาจะสามารถพักได้เพียงหนึ่งคนต่อหนึ่งห้อง
ดังนั้นนักกีฬาทุกคนจากทั่วโลกที่มาเข้าร่วมการแข่งขันจะปลอดเชื้อแน่นอนครับ
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียดายพอสมควร

ก็พร้อมจะปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐนะครับ

ก็อาจจะมีลุ้นที่แฟนอาจจะได้เข้าชมการแข่งขันได้นะครับ
ส่วนการประกบคู่ในสองรายการแรกนะครับ
ระดับซุปเปอร์ หนึ่งพัน ก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับ
ถ้าพี่ๆเห็นจังหวัดสีแดงมีมาตรการอะไรบ้างเนี่ย

พวกเราถูกสอนถูกแนะนำ
ให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเมื่อนานหลายเดือนมาแล้วค่ะ
คือครอบคลุมครอบคลุมทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดค่ะ
ทั้งก่อนและตลอด
การแข่งขันอย่างเคร่งครัดค่ะ
เป็น bubble ค่ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า bubble หรือลูกโป่งค่ะ
ทุกคนจากต่างชาติและฝั่งไทยด้วย
จะอยู่ในลูกโป่งนี้